ใบเฟิร์นพิมชนกบอกเลยว่าความหิวเป็นเหตุหลายคนบอกแบบนี้นะคะก็เลยสามารถลงมือโอ้โหจัดการได้เลยนะคะด้วยความเขาอยากกินบาร์บีคิวไง
สถานการณ์ข้างนอกก็ออกไปก็ไม่ได้นะเธอก็เลยสั่งเตาบาร์บีคิวค่ะคุณผู้ชมเอาเตามาที่บ้านแต่พอของมันมามันไม่ได้มาแบบสำเร็จรูปอะเอาทำไงดีก็ต้อง ประกอบ ร่างเตาย่างบาร์บีคิวกันเองค่ะ ประกอบเองเห รอ
งานนี้ดูสิสาวใบเฟิร์นก็เลยลงมือเป็นช่างนั่งต่อเตาบาร์บีคิวด้วยตัวเองเลย
ลีลาการประกอบเตาจะเป็นยังไงไปดูสิคะแหมเชี่ยวชาญใช้ได้นะเนี่ย

อะเดี๋ยวกูดันให้
ทำได้ทุกอย่างเลยอะ เก่งมาก เฮ้ยเข้าไหม ผู้จัดการ สามารถ

โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะ
น้องดาราท่านหนึ่งต่อ

เฮ้ยคุณผู้ชมมาชุดใหญ่เลยนะไม่ใช่ตะแกรงย่างง่ายนะ
ใหญ่เลยถือว่าความหิวเป็นเหตุแหละ
มื้อนี้ต้องได้กินนะบาร์บีคิวกับใบเฟิร์นนะ
สาวดูไว้นะจ๊ะนี่เดี๋ยวนี้ต้องประกอบเตาเป็นอะไรเลิ
ขนาดนี้คุณผู้ชมไปดูอีกคนนึงคุณผู้ชมคนนี้